พาไปต่อที่สุราชค่ะอันนี้ก็อุกอ่านเหมือนกัน
เห็นไหมด้านหลังเนี่ยคิดดูผู้ชายคนนี้
ขี่มอเตอร์ไซค์นะกำลังจะกลับบ้านครับ

เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลไปถึงแล้ว

ใช่ค่ะผู้ชายคนนี้คือ
ในบาสพีรพัฒน์จันทวงอายุ
คุณผู้ชมดูอันนั้นรอยกระสุนนะคะ
โดนยิงที่อกขวานัดหนึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงค่ำที่ผ่านมานะ
แล้วเกิดขึ้นหลังร้านอาหารในซอยกรุณราชสามสิบกลางเมืองสุราษฎร์เลย
ตอนที่ไปตรวจสอบท้ายซอยตรงนั้นเขาก็เป็นห้องแถวห้อง
แล้วถามเพื่อนของในบาสหน่อยเพื่อนในบาสเล่าให้ฟังบอกว่า
บาสกับพวกผมอะสามคนก็ทำงานอยู่ที่ร้านอาหารตรงข้ามนี่แหละ
แล้วตอนนั้นน่ะเลิกงานบาทก็กำลังออกจากร้าน
เขาขึ้นคล่อมมอเตอร์ไซค์แล้วพี่กำลังจะกลับบ้าน
แต่รถเก๋งขาวคันนึงมาจอดดักรอ
หลังจากนั้นคนในรถเขาลงมาคนสองคนเอาอาวุธปืนมายิงใส่บาสสามสี่นัด
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นบาสเคยไปมีเรื่องกับใครหรือเปล่า
เพื่อนบาทบอกว่า ผมไม่รู้จริง
ไม่รู้หรอกว่าไอ้ฝั่งที่ลงมาน่ะคือใครแล้วเคยมีเรื่องอะไรกับบาสหรือเปล่านะคะ

เจอปลอกกระสุนปืนตกอยู่หนึ่งปลอกก็เก็บ
แล้วก็ต้องดูเอ๊ะเก๋งขาวคันนั้นเป็นรถอะไรหนีไปทางไหน
จะได้ตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ ครับ ค่ะ